เรื่องราวต่อไปนี้ย้ำคุณผู้ชมว่า
ใช้วิจารณญาในการรับชมด้วย

เป็นซีรีส์เลยซีรีส์แต่ว่าร่างทรงเราพักไว้ก่อน

แล้วก็ยังติดต่อกันอยู่ด้วย
เดี๋ยวนี่ไม่ใช่เพนเผานะคุณ

เอาหลังจากที่เนี่ยเรานำเสนอภาพนี้ไป

บนเขากลาที่เขาบอกว่าเขามีร่างทรงที่มีจากนอกโลกนะ

ดาวอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะเขาก็เป็นเรื่องเป็นราวกันไป

แต่ว่ามันมีการพูดถามกัน

แล้วเรื่องของมนุษย์ต่างดาวเนี่ย
จริงหรือเปล่า เชื่อไหม คนเชื่อก็ดิฉันเชื่อ เชื่ออย่างที่บอก

อยู่ได้ฉันเชื่อว่าดาวอื่นมันก็ต้องมีสิ่งมีชีวิตอยู่บ้างแหละ

มหาวิทยาลัยมหิดล อาจารย์เทพนมชี้ว่าเรื่องของร่างทรงไอ้เทพภูโตอะไรเนี่ย
จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบยืนยันไม่ได้นะส่วนที่จะมีการเรียกเก็บเงิน
ตามความเชื่อของบุคคลอะไรต่างก็ไม่ขอพูดไม่ขอแสดงความคิดเห็น
แต่เขาบอกว่าการติดต่อมนุษย์ต่างดาวได้นั้นเนี่ย
สำหรับตนเองแล้วมันจริง
มันคือการนั่งสมาธิแล้วก็ติดต่อกับเขานั่นเองเอาไปฟังเสียง
พาราซิทาว แล้วก็อีกคนชื่อเอ็ดดี้ของเขาเนี่ยคลื่นสมองของเขาเนี่ยเต้นช้ามากนะ เขาบอกยกตัวอย่างประมาณห้าครั้งต่อวินาทีของเราเนี่ยประมาณห้าสิบครั้ง นั่นนะเราเต้นอยู่เงี้ยเราเต้นอย่างเงี้ยเราไม่มีทางเจอกันนะ

พอให้หัวใจเต้นช้าๆๆๆลง
พอถึงห้าครั้งต่อนะต่อวินาทีเนี่ยนะ

มันติดต่อได้แบบเดียวกับแบบไปขึ้นวิทยุ
อันนี้ก็อธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์นะ

ดาวภูโตหรือว่านักมนุษย์ต่างดาวมีจริงไหม
อาจารย์ยืนยันว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง
แล้วอาจารย์มีเพื่อนเป็นมนุษย์ต่างดาวติดต่อกันอยู่

มนุษย์ต่างดาวแล้วยืนยันว่ามันมีอยู่จริง
เขาบอกว่าความสูงของมนุษย์ต่างดาวนั้นความสูงประมาณหนึ่งคืบ
รูปร่างคล้ายมนุษย์เชี่ยวชาญเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
พร้อมเปิดเผยว่าล่าสุดนั้นเคยเห็นมนุษย์ต่างดาว
ที่มาจากดาวพลูโตมาตั้งกองกำลังทหารที่เขากระลาประมาณสัก สามพัน คน
แต่มาแป๊บเดียวเขาก็กลับไป
เพื่อค้นความวิจัยสภาพภูมิศาสตร์ของเขากลา
ว่าสามารถติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวหรือว่าจานดาวบินได้ที่เขากระลาด้วยนะ

เขาบอกว่า เพราะที่เขาศึกษามาทั่วโลกแล้วเนี่ย ประเทศที่มีประตูมิตินะที่ ที่สิ่งอื่นเนี่ยเข้าเข้าออกได้ง่ายเนี่ย
มีอยู่สองประเทศคือไทยแลนด์กับชิลี
เขาบอกว่าดาวพลูโตนี่มี มีมนุษย์อยู่จริงนะแต่ตัวเล็กๆแต่มันมันมันมันก็เก่งทางวิทยาศาสตร์มาก
ผมเคยถ่ายภาพได้ ที่ที่เขากะลาเนี่ยมันตั้งเป็นกองทัพนะฮะ
อาจารย์ก็ย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ศัยศาสตร์
ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลย้ำว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลและบังคับให้ใครเชื่อไม่ได้
ส่วนประเด็นเขากระลาเนี่ยนักข่าวเราลงพื้นที่ไปที่สำนักปฏิบัติธรรมเขากลา
ไปตรวจสอบที่บริเวณไหล่เขาบริเวณทางขึ้นเขาต่าง
ก็เขาบอกว่าตรงนี้มันคือประตูมิติต่างๆนะสอบถามคนในสำนักก็บอกว่าประตูมิติมีสองแห่ง
ก็คือที่บริเวณทางขึ้นนะฮะซึ่งติดกับค่ายลูกเสือแล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็นบริเวณทางขึ้นเขา
มีการนำป้ายไปติดแล้วก็มีการเอาปูนซีเมนไปเทไว้เป็นฐานว่าเป็นป้ายของจุดที่สามารถเชื่อมต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้นะครับ
คือหลังจากที่เรามีการนำเสนอข่าวนี้ไปเนี่ยตำรวจชุดสืบสวนสพนปริงก็ลงไปที่นี่เหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าไม่พบตัวคนที่ดูแลสำนักส่งนี้จากนั้นก็เลยไปถามทางด้านของนายวิเชียน
ซึ่งเป็นญาติของนายเจริญแล้วก็นางสมจิตที่เป็นคนดูแลเรื่องของสำนักสงฆ์ที่นี่
ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงหรือว่าหลอกนะแต่ว่าตั้งแต่ในพื้นที่กะลาตรงนี้
อย่างนี้แล้วกันทีมข่าวเราเดินทางไปที่ค่ายจิรประวัติเพราะว่ามันมีข้อมูลว่ามีคนไปเจอดวงไฟประหลาดที่ชาวบ้านเห็นบนท้องฟ้ากลางคืนเนี่ย
อาจจะเป็นกระสุนปืนใหญ่หรือเปล่าหรือเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือยังไง

ทางด้านของพันโทบุริมเครือเป็นกุลผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่กรมทหารปืนใหญ่ที่สี่
ลอยในอากาศสักประมาณหนึ่งนาที
แล้วมันสูงจากพื้นเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรและปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ใช้กระสุนส่องแสงยิงแล้ว
ที่ผ่านมาเคยใช้ก็จริงแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว นอกจากนี้ทีมข่าวก็เลยไปสำรวจบริเวณพื้นที่ที่มีการไปเจอว่ามีจุดที่กระสุนตก
เพราะว่ามันเป็นป่า แล้วก็สามารถมองเห็นได้จากบริเวณเขากะลาซึ่งอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นัก
อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันคือปืนใหญ่ที่เขาซ้อมในตอนนั้นที่คนเห็นเป็นลูกไฟนะฮะ
สำหรับตำบลเขากะลาเนี่ยขึ้นอยู่กับตำบลเขาทองนะคุณผู้ชมนะฮะขึ้นอยู่กับที่เขาทองของอำเภอพยุหะคีรี
ซึ่งต่อมาก็มีการแยกไปเป็นตะบนเขากลาเนื่องจากว่าเป็นสภาพพื้นที่ที่มีภูเขามากมาย